เพิ่งจะผ่านงานบุญบ้างไฟไปนะครับ
ที่มีคนไปดูกันปีนี้ก็เยอะพอสมควร

ไปร้องเรียนกับทางสถานทูตลาว
บอกว่าท่านช่วยตรวจสอบหน่อย
ว่าไอ้บ้างไฟพญานาคที่เราเห็นกันมาหลายสิบปีเนี่ยนะ

ที่เห็นมันคือแสงจากการยิงปืนแสงใช่ไหม

นำหลักฐานเป็นรายชื่อหมู่บ้านแล้วก็ภาพถ่าย

บันทึกการเกิดบ้างไฟพญานาคมาเป็นหลักฐาน
ยื่นให้สถานเอกอัครราชทูตลาวนะครับ
สืบหาความจริงกรณีที่เกิดบ้างไฟพญานาค
มันเป็นการยิงกระสุนแสง

สร้างความเข้าใจผิดให้กับคนไทยมายาวนาน

เพจตรวจสอบแล้วก็สังเกตการเรื่องนี้มาเป็นสิบปี
จากช่องทางต่างบ้างเอามายืนยัน
แล้วก็เอาโดรนเนี่ยบินนะฮะ
มาใช้ถ่ายภาพเพื่อหารักฐานด้วยการตั้งกล้องจากฝั่งไทย
ก็พบว่าคลิปวิดีโอที่บันทึกได้ส่วนใหญ่
เป็นลูกไฟที่ปรากฏจากฝั่งสปลาว
โดยส่วนตัวเชื่อว่าบ้างไฟพญานาคเกิดจากฝีมือของมนุษย์
แม้จะมีกระแสต่อต้านก็ไม่รู้สึกกังวลใจนะครับ
เขาไม่ได้ลบหลู่พญานาคเพียงแต่ต้องการพิสูจน์ข้อได้จริง

ส่วนชาวบ้านในพื้นที่บ้านท่าม่วง
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ
ที่มีปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคเกิดขึ้นเป็นร้อยลูกนะฮะต่อเนื่องทุกปีเนี่ย
คือมีความเชื่อเหมือนกันว่าไอ้ลูกไฟที่พุ่งจากแม่น้ำโขง
เป็นบ้างไฟพญานาคเพราะว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กจนแก่แล้ว

เป็นบ้างไฟพญานาคที่เกิดจากพญานาคในแม่น้ำโขง
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนดูมีชาวบ้านเนี่ยที่ออกมาดูกันวันออกพรรษา
หลังจากนั้นพอคนดูมากขึ้นมากขึ้นจนมีคนมาต้องการพิสูจน์
บอกว่าเป็นฝีมือการยิงปืนขึ้นฟ้าบ้างล่ะ
อยากจะให้พิสูจน์จนแน่ชัดบ้างล่ะนะครับ
จะได้ไม่มีการกล่าวหาว่าชาวบ้านเนี่ยโกหกหลอกลวงนะฮะ
เขาบอกว่าพูดแบบนี้นะลบหลู่กันหรือเปล่า
นะครับเอาลองฟังเสียงชาวบ้านหน่อยฮะ

แล้วก็ไปใช้ชีวิตที่บ้านห้วยสายพาย
ก็บอกว่าชาวลาวเขาก็ดูบ้างไฟพญานาค
และเชื่อว่าบ้างไฟพญานาคเนี่ยเกิดขึ้นจริง

จะไม่คึกคักเหมือนบ้านเราซึ่งถ้าเป็นบ้างไฟพญานาคนะมันจะไม่ลอยสูง
เขาบอกว่าแต่ถ้าเป็นปืนหรือว่าพลุเนี่ยที่ยิงขึ้นฟ้าเนี่ย
ลูกไฟมันจะสูงกว่าต้นไม้ฮะเขาว่าแบบนั้นครับ